วันนี้ข่าวแรกลงใต้ก่อนเลยขโมยขึ้นบ้าน
ขึ้นยังไงให้มูลค่าความเสียหายเป็นสิบล้านบาท
เอาอะไรไปได้บ้างครับคุณผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ตำรวจไปกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปที่บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านสยามนครธานีโครงการหนึ่งนะครับ
ตะบนปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปถึงครับเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นเนื้อที่ไร่หนึ่งนะ
เปิดเป็นบริษัทนะครับเกี่ยวกับการรับจัดอีเวนต์นะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเป็นบ้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมพาพรวงเตชะนนท์
อายุสี่สิบสี่ปีท่านเป็นเจ้าของบ้านนะฮะ
คนร้ายงัดเข้าทางหน้าต่างหลังบ้านครับแล้วก็ไปเอาอะไรบ้าง
เงินสดห้าแสนทองคำรูปภัณฑ์ทองคำแท่งอันนี้ประมาณยี่สิบเจ็ดบาทน้ำหนักอะนะ
พระเครื่องเครื่องรางของขลังพ่อองค์พ่อจตุคามรามเทพ
ทั้งเนื้อว่านเนื้อทองคำมีค่ามีราคาทั้งนั้น
แล้วพระพุทธรูปโต๊ะหมู่บูชามันกวาดไปเกลี้ยง

เยอะมากฮะเธอบอกว่าเนี่ยครับพระพวกเครื่องรางพระเครื่องเนี่ย
ร้อยกว่าองค์มันเอาไปหมดเลยรวมถึงทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องครัว
ล้านบาทได้ครับและที่สำคัญนะฮะ
คนร้ายเนี่ยก่อเหตุก็คือเข้ามานอนเปิดแอร์นะหยิบขวดน้ำมาดื่ม
โอ้โหและที่สำคัญเจ้าของบ้านคาดการณ์ว่าไม่ได้มาเอาวันเดียวนะ
คือมาเอาติดต่อวันค่อยขนค่อยขนค่อยขนไปนะครับ
คือเจ้าของบ้านบอกว่าจริงมีบ้านอยู่ที่นนทบุรี
แต่ว่าตอนที่กิจการรุ่งเรืองบริษัทออร์แกไนท์ก็ไปซื้อบ้านไว้หลังนี้
ทำธุรกิจที่ภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
จนโควิดสิบเก้าใช่ไหมก็เลยกลับมาทำงานที่นนทบุรี

คือจริงบ้านหลังนี้คิดว่าปลอดภัยมีรอปภยี่สิบสี่ชั่วโมง
เพราะเป็นหมู่บ้านโครงการใหญ่นะฮะ
ก็ตำรวจเก็บหลักฐานไปนะครับก็มีผมผมของคนร้ายเป็นผมหยิกนะ
แล้วก็ขวดน้ำนะครับแล้วก็ไปเจอหลักฐานที่เอาถุงเท้าขัดประตูไว้
เพื่อที่สะดวกแก่การที่จะมาขนของในรอบต่อไป

คือคุณวรพรเจ้าของบ้านเชื่อบอกว่าไม่ได้มาเอาวันเดียว

เดี๋ยวตำรวจเขาจะตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงและจะตามจับตัวคนร้ายให้ได้นะครับ
บ้านนี้โดนไปสิบล้านกว่าบาทครับ
โหบ้านที่ไม่มีคนอยู่ก็ต้องระมัดระวังเลยนะคะ
เข้าไปแล้วเข้าไปอีกแล้วเอาออกแบบสบายเลย โอ้โห